คุณผู้ชมครับเวลามีข่าวเรื่องของอาทยากรรมเวลามีการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
ตำรวจก็จะมีการเอาตัวผู้ต้องหาไปตั้งโต๊ะแถลงข่าว
มีการนำเสนอข่าวสื่อเองก็จะมีการเบอร์ใบหน้าผู้ต้องหาเอาไว้
ซึ่งก็จะมีคอมเมนต์มาอย่างถล่มทลายว่าคนเลวปิดหน้าทำไม
ต้องประจานให้เห็นสิจะได้เตือนจะได้รู้ต้องระวัง
มันไม่ตรงใจกับคุณผู้ชมกับชาวบ้านที่ดูข่าว
แต่ว่ามันเป็นไปตามหลักสากลในการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ต้องหา
เรื่องนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
เราควรทำต่อไปแบบนี้หรือเปล่าหรือควรแก้ไขปัญหาอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

เรื่องที่คุณก๊อฟและคุณมิ้นเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ก็เห็นแฟนแฟนรายการถามมาเรื่องนี้เยอะว่า

ทำไมเวลา ผู้ต้องหา มาออกทางโทรทัศน์เนี่ย
เขาจะต้องเบลอหน้าไม่ให้เห็นหน้าทั้ง
ทั้งที่คนดูเนี่ย

อยากจะเห็นหน้าผู้ต้องหา
โดยเฉพาะเวลาผู้ต้องหาที่
มีคดีว่าไปทำอะไรที่มันแบบผิดมนุษย์มนา
เช่นแม่เลี้ยงไปทำร้ายลูกเลี้ยงอายุสิบสี่ปี

ใช้เตารีดนาบก็มี

เออพอจับหน้าผู้ต้องหาได้
คนก็อยากจะรู้ว่าแม่คนอะไรมันใจไม้
ไส้ละกรรมแบบนี้ขอดูหน้ามันหน่อยสิ
อ้าว ไม่ได้เห็น

เมียตีลูกแท้ของตัวเองทำขนาดนั้นเนี่ย
และยังยอมรับซะด้วยนะว่าเมียไม่เกี่ยวตัวเองทำทำเองปกป้อง
ขอดูหน้ามันหน่อยซิไอ้ผัวแบบนี้
เออความรู้สึกคนอย่างนั้นแต่ว่า
พอไปดูโทรทัศน์ก็ไม่เห็นหน้า
ก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไม
ปกป้องสิทธิของคนที่
มีพฤติกรรมอย่างนั้นได้ทำไม

วันนี้ก็ขออธิบายหน่อยว่า

หลักการของการเคารพสิทธิมนุษยชน

ผู้ต้องหาทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์
จนกว่าสารจะตัดสินว่าผิด
ฉะนั้นเมื่อคิดว่าถ้าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
แล้วไปเผยแพร่เขาอย่างนั้นเนี่ย

เขาเสียหายไปแล้วเขาจะไปเรียกร้องคืนเอากับใคร
เมืองนอกนี่เขาฟ้องกันหนักเลยครับ
จ่ายเงินกันมโหลานเลยล่ะเรื่องแบบนี้

ก็ทำให้สื่อมวลชนในช่วงหลัง
หลังจึงมีความรู้สึกว่า

ให้ความร่วมมือ กับการเคารพสิทธิของผู้ต้องหา

ตอนหลังก็หลายช่องก็เบลอภาพกันไปหมด

ต้องให้กล้องถ่ายมาจากข้างหลังเลยว่างั้นเถอะ

กลัวว่าถ้าเบลอแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลุดออกมา
เอากันถึงว่าถ่ายมาจากข้างหลัง
คนดูก็ไม่ชอบใจบอกเขาอยากดูหน้ามันหน่อย

ก็ต้องตอบให้เข้าใจว่า

เคารพสิทธิของผู้ต้องหา
อย่าว่าแต่ผู้ต้องหาเลยครับ

จำเลยที่สารตัดสินแล้วว่าผิดเนี่ย
ในต่างประเทศยังไม่ได้เลยนะครับ

เขาไม่ควรจะถูกประจาน

เขาไม่ควรจะได้หน้าเห็นตา
ทีวีไม่ควรจะเอาหน้าเขามาออก
แต่ว่าคนเหล่านั้นเป็นคนดังอยู่แล้ว
คนรู้จักอยู่แล้วอีกเรื่องหนึ่ง

ไปสัมภาษณ์นักโทษอย่างที่ท่านเห็นในจอเนี่ย

ออกมาในลักษณะประจานว่า

ทำมาหากินคนจะได้ไม่รู้จัก

แม้กระทั่งวันที่กรมราชธรรมเปิดให้ไป

พอไปถึงหน้าของนักโทษ

เขาก็มีจัญญาบันที่จะทำ

วงการตำรวจก่อนหน้านี้

อย่างมากผู้ต้องหาก็เอามือพัน
พันโซ่ตรวนไว้
พันกุญแจมือไว้ไม่อยากให้เห็น
ก็ไปแถลงข่าว นักข่าวสักถามกันได้

ทำแผนอะไรฮะทำแผนประกอบการรับสารภาพ
เพื่อให้มัดให้แน่นว่านี่นะ

ว่าเริ่มจากตรงนี้จุดแรกเป็นอย่างนี้

จุดที่สามใช้ปืนมาตรงนี้เอาปืนไปทิ้งที่ไหน

ให้มันสอดคล้องกับคำรับสารภาพเรียกว่า
ทำแผนประกอบรับสารภาพ

ในต่างประเทศก็ไม่มีทำกันเหมือนกัน
มีแต่ตำรวจไทยนี่แหละทำหวังว่า
การรับสารภาพและไปทำแผนอย่างนี้
เมื่ออายการนำสำนวนส่งฟ้องศาล
สารก็จะได้เห็นว่านี่เขารับสารภาพนะ
เขาทำแผนประกอบอย่างนี้นะดิ้นไม่หลุด
แต่ว่าเอาเข้าจริงไม่ใช่หรอกครับ
ต่อให้ทำแผนประกอบการรับสารภาพ
แต่พอถึงชั้นศาล จำเลยกลับคำให้การปฏิเสธ
แล้วถ้าหลักฐานในการสอบสวนพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
สารยกฟ้องไปตั้งเยอะแล้วครับ
ขนาดไปทำแผนละเอียดละออนี่แหละ

การทำแผนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่สารจะเอามาเป็นดุลยพินิษฐ์
สารดู ว่าในสำนวนนั้นมีประจักษ์พยานหลักฐานมากน้อยแค่ไหน
ถ้าหลักฐานแน่นไม่ต้องทำแผน
พนักงานสอบสวนไปแสวงหาหลักฐานมามัดตัวเรียบร้อย

แต่ว่าพยานหลักฐานไม่มี

ฉะนั้นตอนนี้วงการตำรวจเขาก็ปรับตัวนะครับ
ผมเข้าใจว่าจากนี้ไปเนี่ย คงไม่เห็นแล้วล่ะ
ภาพที่ เอามาแถลงข่าวหรือไปทำแผนประกอบการรับสารภาพ
อันนี้ก็จะรวมไปถึงสิทธิการประกันตัวด้วย
ที่วันก่อนที่ คณะกรรมการ ว่าด้วย
ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมยกคณะไปพบกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ต่อไปนี้การประกันตัวก็จะต้องเร็วขึ้น
เหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งอ้าวผมก็นั่งดู
เอาคลิปย้อนหลังมาดูวันที่พูดถึง
ผู้ช่วยปปชเนี่ยเมื่อวาน
ปรากฏว่ามีคนแคลงใจถามมาเยอะในจอว่า

เวลาจะซื้อปืนมาใช้เนี่ยทำไมง่ายจัง
พกปืนไปไหนมาไหนง่ายจัง
หลักเกณฑ์มีอะไรไหม ตอบว่าการซื้อปืนเนี่ย
การขออนุญาตที่จะมีปืนไม่ยากหรอกครับ
ถ้ากระทรวงมหาดไทยเขาเห็นว่ามีความจำเป็นนะ
ปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน

มีอาชีพที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกลางค่ำกลางคืน
มีอาชีพที่จะต้องปกป้องทรัพย์สิน

แต่การพกปืนในที่สาธารณะสิอันนี้ยาก
ต้องขอไปถึงรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ

แล้ว การขอต่อ ใบพกปืนเนี่ย

พอสิ้นปีหมดอายุใช้ต่อไม่ได้ต้องขอใหม่
ระยะที่หมดอายุกว่าจะขอใหม่ได้
บางทีใช้เวลาไปห้าเดือนหกเดือน

ใบอนุญาตออกมาอีกหกเดือนหมดอายุอีกแล้ว
คนก็เลยขี้เกียจขอใบอนุญาต

อนุญาตหมดอายุแล้วก็พกกัน
แล้วก็ไม่เหตุสมควรพกแค่ไหน
ผู้ช่วยปปชที่ไปศูนย์ราชการเนี่ย
ศูนย์ราชการทำไมต้องพกปืนล่ะครับ
มันไม่ได้ไปสืบคดีอะไรในป่าในดงที่ไหนที่มันอันตราย
ศูนย์ราชการกลางวันแท้พกปืน
อันนี้จะเห็นว่าพกปืนกันง่าย
แล้วมีคนฝ่าฝืนแบบนี้กันเยอะ
เพียงแต่ว่าไม่ไปก่อเหตุไม่เป็นเรื่อง

ฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าแต่ค่าราชการเลยครับ
ตำรวจเองเนี่ยตำรวจที่ปฏิบัติการท้องที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย
สมมุติว่าไปจังหวัดเชียงราย
คุณไม่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่

ไม่ใช่เป็นตำรวจแล้วพกได้ทั่วราชนาจักรไม่ใช่ครับ
พกได้ต่อเมื่อประกอบกับการทำหน้าที่และคุณอยู่ในเครื่องแบบ
ทุกวันนี้ถ้าจะจับกันจริงเนี่ย

ไอ้ที่ไปพกปืนไปไหนต่อไหนก็พกปืน
เพราะอ้างว่าเป็นตำรวจนั่นผิดครับ

เรื่องการมีอนุญาตพกปืนกับขออนุญาตใบพกปืน
ไปศูนย์ราชการแท้ๆต้องพกปืนด้วย
อันนี้ก็ตอบคำถามสองเรื่องครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะก็จริงอะคือ

มันมีอภิษฎอะไรหรือเปล่า นั่นสิครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะก็ต้องตอบคำถามไม่ได้แล้วครับ
ทำไมมันถึงง่ายขนาดนี้แล้วก็ต้องเป็นตัวอย่าง
เพราะว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยต้องตำรวจต้องเอาจริงเอาจริงเอาจังด้วยนะ
ก็คือความรับผิดชอบก็ต้องมากกว่าคนธรรมดาอีกเท่าตัวหนึ่งล่ะค่ะ